เมื่อวานนะพี่เบิร์ดน้ำแข็งเห็นข่าวนี้หัวจะปวด

อยากรู้ว่าดาราคนที่ว่าเนี่ยคือใคร

เขามีการออกมามีคนมาโพสต์
ว่าเขาไปเป็นคนเป็นแม่บ้าน
เหมือนเป็นคนดูแลหมาที่บ้านดารา
แล้วแบบพีคมากใช้งานหนัก
ได้นอนวันหนึ่งอะประมาณชั่วโมงหนึ่ง เฮ้ย

ชามเดียวกันกับชามข้าวหมา
ทำไมอะ เนี่ยสิพอมาเห็นแบบนี้แล้วก็เลยแบบ
เกิดอะไรขึ้นแล้วที่อยากรู้ไปอีกคือดาราคนไหน
ที่เขาบอกว่าเป็นดาราดังจริงโพสต์เนี่ยมันยาวนะ
เป็นแม่บ้านมาแฉวีรกรรมของดารา
โพสต์บอกว่าจริงมันยาวแหละน้ำแข็งสรุปให้ฟังสั้น
คือผู้หญิงคนนี้กับน้องสาว
เขาไปทำงานที่บ้านของดาราสาวแถวรามอินทรา
ตอนคุยงานบอกให้ดูแลน้องหมาน้องแมว
งานแค่นี้เลยงานบ้านไม่ต้องนะ

แต่พอไปถึงเนี่ยกลายเป็นว่าเธอต้องทำทุกอย่างเลยอะ
เฝ้าหมาแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่มีเวลานอนบางวันได้นอนแค่ชั่วโมงเดียว
แล้วจานที่คลุกข้าวหมาจานนั้นแหละ

แล้วทำอยู่สามวันตัดสินใจไม่ไหวแล้วอะลาออกเลย
แล้วฝั่งดาราสาวบอกว่าเดี๋ยวรอให้ได้คนใหม่ก่อนได้ไหมค่อยไป
ทีนี้พอมีแม่บ้านคนใหม่มาสมัครเนี่ย
ไล่เธอกับน้องสาวออกจากบ้านทันที
ขนาดเธอกับน้องสาวขอนอนต่ออีกคืนนึงได้ไหมไม่ได้

แล้วถามว่าค่าจ้างสามวันเนี่ยไม่ให้ตังค์สักบาท

วีรกรรมเยอะมากอยากรู้ว่าดาราคนไหนทักไปสิ

แล้วโพสต์นี้เนี่ยนะคนก็อยากรู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เอ๊ะเห็นเหมือนขวัญอุสามณีอะ
โพสต์รับสมัครคนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้นะในช่วงแถว

ใช่ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่เบิร์ต
เขาไปบอกอีกบอกว่าบ้านของขวัญอุสามณีก็อยู่แถวแถวรามอินทราเหมือนกัน

นักข่าวโทรสายตรงต่อสายไปถามคุณขวัญอุสามณีเลย
เอาจริงนะคือหมาของขวัญเนี่ยป่วยเดินไม่ได้แล้วมันก็แบบจะส่งเสียงร้องใช่ไหม
ต้องกินน้ำแบบต้องกินน้ำทุกห้านาทีอันนี้คือมันเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
ที่อยากให้คนที่มาดูแลหมาเนี่ยต้องรับข้อนี้ได้
ทีนี้พอโทรไปหาคุณขวัญอุสามณีนะคุณขวัญบอกว่าคงหมายถึงหนูแหละพี่
แต่ ข้อเท็จจริงอะเรื่องจริงอะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะที่เขาโพสต์มาเนี่ย เออต้องฟัง
คุณขวัญบอกแบบนี้จ้างแม่บ้านมาทดลองงานสองวัน
แต่ทั้งคู่มาทำสามวัน แล้วคิดดูสิมาสามวันเกือบทำให้เจ้านุ่มนิ่มหมาขวัญเนี่ยตาย
หมอตรวจไม่ได้เลยเพราะว่าตอนที่เอาเจ้านุ่มนิ่มไปตรวจเนี่ย
ร่างกายของน้องนุ่มนิ่มไม่มีน้ำเลยแล้วอย่างนี้ขวัญจะให้เขาอยู่ต่อทำไม
เดี๋ยวลองฟังเสียงขวัญอุสามณีค่ะ
จนกระทั่งหมาขวัญเข้าโรงพยาบาล แล้วคุณหมอก็ตรวจไม่ได้ เพราะว่าในร่างกายของน้องหมาไม่มีน้ำตรวจเลือดไม่ได้ เราก็เลยให้เขาออก ขวัญจ้างเขามาเลี้ยงหมาแต่หมาขวัญทรุดขึ้น แล้วหนูจะเก็บเขาไว้ทำไมอะ นี่จ้างให้มาเลี้ยงหมาแต่หมาอาการทรุดหนัก

ใช่เรื่องชามข้าวหมาขวัญก็ปฏิเสธนะ
เพราะว่ามีคนอยู่นั่นน่ะหกเจ็ดคนก็อยู่อยู่ที่บ้าน
พนักงานที่ออฟฟิศถ้าเกิดทำแบบนั้นจริงก็ต้องมีคนรู้เห็นสิ
อันนี้คือในมุมของที่ขวัญอุสามณีเล่านะคะ
แล้วเอาจริงนะคือฝั่งของคนที่เขาไปสมัครเป็นแม่บ้าน
คือเขาก็อธิบายให้ฟังไงว่าไอ้ชามข้าวที่ว่าเนี่ย
ชามนี้มันมีอยู่ใบเดียวเขาใช้คลุกข้าวหมา
แล้วก็เอาข้าวที่คลุกแล้วไปใส่ในจานข้าวหมา

ยไม่ใช่แปลว่าไม่ใช่ชามที่หมากิน
ชามที่หมากินด้วยแล้วก็คนกินด้วยในชามเดียวกัน

ทีนี้เราก็ต้องถามให้รอบด้านจริงเพราะว่าเมื่อกี้คุณขวัญบอกว่า
หมาเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมแล้วหมอตรวจไม่ได้ใช่ไหม
เราก็เลยต้องไปถามโรงพยาบาลสัตว์ที่เอ่อที่
ที่ขวัญบอกนะคะแล้วไปถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าอ๋อ
เจ้านุ่มนิ่มแอดมิตรกลางดึกจริงค่ะ
ป่วยจริงค่ะขาดน้ำอย่างหนักจริงค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเราก็ให้เราให้ฟังทั้งรอบด้าน
จากโพสต์ต้นทางที่ออกมาแฉเนาะ
ในมุมของคุณขวัญอุสามณีว่ายังไง
ในมุมของโรงพยาบาลสัตว์ว่ายังไงนะคะ